เหล่าบรรดาโขลงช้าง กลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หลังจากที่ในช่วงหนึ่งนะมันหนีภัยแรงมา
มาไม่ได้มาธรรมดา มาทำอะไร
มันมากินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านครับ
นี่คือคลิปแล้วก็ภาพของช้างป่าภูหลวงนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็ สามสิบสอง เชือกนะครับที่หนีภัยแล้งลงมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง
คือมันเข้ามาอย่างที่ผมบอกกินพืชไร่พืชสวนชาวบ้าน
หลายตำบลเลยนะ ตั้งแต่ ในช่วงของกลางเดือนที่แล้วครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถผลักดันเจ้าโขลงช้างทั้ง สามสิบสอง เชือกข้ามถนนสาย สองศูนย์

คือมันมาเป็นโขลงแบบนี้มันก็เดินทางกลับไปเป็นฝูงของมัน

คือชาวบ้านในหลายตำบลในอำเภอภูหลวงครับ
หวาดภาวะมากมากเลยทีเดียวเพราะว่าโขลงช้างป่าเนี่ย
ที่มันลงมามันไม่ได้มากินมาทำลายพวกพืชผลทางการเกษตรอย่างเดียว

ชาวบ้านอะบางคนเสียชีวิตคือมันมาทำร้ายชาวบ้านด้วย อืม
ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากอะทั้งนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เขาก็ทำการผลักดันเจ้าช้างป่าโขลงนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ค่ะขึ้นไปต่อที่พยาวนะคะที่นั่นเนี่ยมีฝูงนกกระยางขาวนับพันตัวเลยค่ะ
บินอพยพหนีภัยแรงเข้ามาหากินในพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านตั้มอำเภอเมือง
ซึ่งจุดนี้นะเป็นจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์จากแหล่งน้ำมีการเพาะพันธุ์ปลา
มีกุ่งห้อยปูปลาอยู่จำนวนมากอะค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝูงนกกระยางเลยบินว่อนทั่วท้องฟ้า
เสร็จแล้วมันไปเกาะที่ไหนล่ะเกาะตามต้นไม้มองไกลแล้วเป็นยังไง
เป็นภาพที่แปลกตาเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ สวยนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เองก็ไม่ได้มีใครไปทำร้ายหรือว่าไปขับไล่มาเนี่ยนะ
ก็มองว่าอ้าวทั้งคนทั้งสัตว์ถ้าอยู่ร่วมกันได้ก็อยู่กันไป
ถือว่าให้มันเป็นแหล่งทำมาหากินเป็นที่อยู่อาศัยของมันไปนะคะ
มาปิดท้ายกันที่ภาพน่ารักของน้องเต่าค่ะ
กำลังนี่ว่ายน้ำเลยอวดโฉมกับนักท่องเที่ยวนะคะ
นักท่องเที่ยวเขาก็ลงไปดำน้ำ
ระยะทางอะนะคะดอกไม้ทะเลเอ่ย
ปากการังเต่าตะหนุเอยปลาการ์ตูนเอย
วนกันคือถือว่าเป็นแบบความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยและคุณรู้ไหมไกด์เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเราได้เห็นสัตว์ทะเลหายากกลับมาหากินรอบๆหมู่เกาะซิมิลันที่ได้รับการอนุรักษ์นะให้กลับมาอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันคุณผู้ชมที่เราได้เห็นภาพน่ารักน่ารัก แบบนี้แปลว่าท้องทะเลของเรามีความอุดมสมบูรณ์ ครับเออสวยงามด้วย
เรื่องนีโม่ เห็นเต่าทะเลเห็นเจ้าปลาการ์ตูนเจ้าตัวนีโม่ไง ใช่ อ่าอันนั้นเป็นการ์ตูนใช่ไหมแต่นี่คือภาพจริงชีวิตจริงเออเราก็รู้สึกว่าดีเนาะ
ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอยู่ยังไง